มาดูอีกหนึ่งข่าวนะคะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความเชื่อเหมือนกันค่ะ
มีหนุ่มช่างปั้นเป็นปั้นเฉพาะพระพรมเท่านั้นนะ
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้รับงานให้ไปปั้นพระพรมนะคะ
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปรับงานนี้ผ่านไปสัปดาห์เดียวเท่านั้นค่ะ
เสียชีวิตโดยที่ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะตอนนี้ว่าเสียชีวิตจากอะไร
แต่ลักษณะของอาการป่วยคือเป็นไข้ตัวร้อน
ภรรยาเชื่อว่าน่าจะเกิดจากอาถรรพ์ของพระพรหมค่ะ
ตำรวจสพแหลมชะบังพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตภายในวัดเขาทุ่งวัวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
รีบเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะอยู่บริเวณใต้ถุนสาราสวดพระอภิษฐรรม
จุดนี้ถูกกั้นเป็นห้องพักของคนงาน
มีผู้เสียชีวิตนะคะคือนายจันเทียมค้ำบุญอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวอุบล
เสียชีวิตในสภาพนอนอยู่ที่โซฟา
จากการตรวจสอบร่างกายไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นช่างปั้นพระพรมเดินทางมาจากอุบลราชธานีนะคะ
มารับงานปั้นพระพรมที่จะประดิษฐานภายในวัดแห่งนี้ค่ะ
นางสาวดวงเดือนเสมอสินภรรยาของผู้ตายเนี่ยเปิดเผยว่าเธอกับสามีรวมถึงเพื่อนคนงานเดินทางมาทำงานก่อสร้าง
และปั้นรูปปั้นในวัดเขาทุ่งบัว
ก่อนที่จะมารับงานที่เนี่ยสามีป่วยเป็นไข้และเมื่อมาถึงได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
อาการไข้หวัดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันกำเริบมากยิ่งขึ้น
จนกระทั่งช่วงเช้าค่ะเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือเช้าเมื่อวานนี้เธอออกไปทำงานตามปกติ
กลับมาที่พักช่วงห้าโมงเย็น
พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะสำหรับสามีนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟา
โดยส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ของพระพรหมที่มาเอาชีวิตสามีของเธอไปค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง
เพื่อให้แพทย์พิสูจน์ชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตในครั้งนี้นะคะ
จากนั้นจะให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนาต่อไปค่ะ